อย่างหมาอย่างแมวเนี่ยเห็นกันเยอะแยะนะ คือบางที

เดี๋ยวนี้เขาก็มีห้างสรรพสินค้าที่พาแบบสุนัขพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวได้นะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาเขาไปด้วย

เขารักสัตว์เลี้ยงของเขาบ้างเลยทีเดียว
ถึงขั้นไปเดินตลาดก็ต้องพาไปด้วย

หมาแมวเปล่า ฮะ อุ้ย เมื่อวานไม่เจองูจริง